กรณีของผู้ชายคนนี้ฮะ
อยู่ในปั๊มน้ำมันแล้วเกิดหัวร้อนถอยรถอีท่าไหน

เขาเนี่ยนะทำงานกับทหารนะตำรวจเกรงใจ
ที่คุณบอกผมคล้ายคนเมานี่ไม่มีใครกล้าให้ผมเนี่ย

เพราะผมตำรวจเขาเกรงใจผมทำงานกับทหาร
แล้วมีการขู่จะทำร้ายเขาด้วยฮะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ยถอยรถมาชนคู่กรณีนะ
คันหลังเนี่ยคุณผู้ชมที่ต่อต่อต่อท้ายอยู่เนี่ย คือกำลังเติมน้ำมันตอนแรกบอกว่าเออเดี๋ยวเรียกประกันแต่ทำไปทำมาไม่เห็นมาสักทีครับ นะฮะโอ้โหลามไปถึงไหนบอกจะหยิบปืนมาขู่เลยนะบอกว่าเขาเนี่ยทำงานกับทหารนะครับดูจากอาการแล้วคล้ายคนเมาครับ
คุณผู้ชม วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวครับไปคุยกับนางสาวเอกอนงทองพัดผู้

เป็นเจ้าของรถที่เสียหายเธอเล่าบอกว่า
วันนั้นน่ะนะยี่สิบแปด พฤษภาคมเนี่ยสี่ทุ่มสี่สิบห้าแล้ว
เธอเนี่ยขับรถเข้าไปในปั๊มจะเติมน้ำมันใช่ไหม

ระหว่างที่พนักงานปั๊มเนี่ย

เธอก็พยายามกดแตรแล้วจะเตือนแล้วนะครับ
เพื่อให้คันข้างหน้ารู้ตัว

แต่ว่าผู้ชายคนดังกล่าวเป็นคนแนะนำ

แต่เวลาผ่านไปพักใหญ่เอ๊ะทำไมประกันไม่มา

ผู้ชายคนนั้นก็บอกกลับมาบอกว่า

ดูนี่สติ๊กเกอร์นี่ติดอยู่หลังรถนี่
แต่พอเธอขอดูบัตรประจำตัวประชาชน

กลัวสิครับคุณผู้ชมนะฮะคือถ้ารถมีปืนจริงเธอได้รับอันตรายจะทำยังไง
พอประกันมาถึงครับคุณผู้ชมครับผู้เสียหายก็เข้าไปสอบถามประกันว่า
ทำไมถึงมาช้าประกันบอกว่าก็ไม่เห็นมีใครติดต่อมานี่ครับ
ก็เนี่ยเพิ่งติดต่อมาตอนหลังเนี่ยทำให้เธอโมโหมากเลยครับ
โอ้โหเขาบอกว่าใช้เวลานั่งรอนะฮะผู้ชายคนนี้นะครับ
ที่ชนรถเธอบ่ายเบียงอยู่ตั้งนานแล้วก็คล้ายคนเมาด้วย
ตั้งแต่ลงรถมาก็ไม่ขอโทษ
จนแบบจบเรื่องประกันเคมได้ก็ไม่ขอโทษอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเรามีรู้สึกว่าแบบกลัวคุณลุงจะขับรถออกไป
แล้วมันอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้
เพราะว่าทางตำรวจนะคะเชิญคุณลุงไปโรงพัก

แล้วก็อ้างอย่างที่ทางแฟนเล่าไป
ว่าแบบรู้จักแบบคนใหญ่คนโตนู่นนี่นั่น
ทำให้ไม่ได้มีขั้นตอนในการเชิญไปโรงพัก

เราก็รู้สึกแบบเออติดใจในเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วล่าสุดนะครับประกันของรถเนี่ยเขาติดต่อกลับมาบอกว่า
ทางผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยก็ยอมลงนามชดใช้ค่าเสียหายให้แล้วนะ
ผู้เสียหายยังบอกด้วยว่าจริงเรื่องนี้นะ
ถ้าพูดแค่ว่าขอโทษ ไม่ติดใจเอาความด้วยนะครับ

แต่พอโดนขู่แบบนี้เนี่ยพอขู่แบบนี้แล้วแบบมันไม่ใช่แล้วล่ะ
เอ้าคุณผู้ชมฮะ จริงตัวของคู่กรณีผู้เสียหายเนี่ย
เขาบอกเขาก็มีอาชีพเดียวกับคู่กรณีเลยนะ

แต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยไปข่มใครแบบนี้เลยฮะ